ยิ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้คนก็บอกว่าเอออยากเห็นรัฐบาลเร็ว
อยากดูว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนอย่างไร
คนเองก็อยากตรวจสอบเหมือนกันว่า พักฝั่งเสียงข้างมากที่หาเสียงเอาไว้เนี่ย
ทำได้จริงหรือเปล่าเพราะแน่นอนว่าประชาชนก็เลือกมาจากนโยบายจากอะไรหลายอย่าง
แต่อย่างที่บอกว่าเอ๊ะมันเหมือนเป็นเกมการเมืองไหมมันเป็นการยื้ออำนาจหรือเปล่า
ระหว่างสสขออภัยสวสองร้อยห้าสิบคนกับพรรคที่ประชาชนเลือก
เพราะฉะนั้นย้ำให้ดูอีกครั้งทบทวนให้ดูอีกทีนึงว่าสวสองร้อยห้าสิบคนเข้ามาจากไหนกันบ้างค่ะ
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาในขณะนั้นได้ลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีผลปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ถูกเสนอชื่อโดยพรรคพลังประชารัฐ
ชนะนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจจากพรรคอนาคตใหม่ด้วยคะแนน ห้าร้อย ต่อ สองร้อยสี่สิบสี่ คะแนน
ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศ
การลงมติโหวตนายกรัฐมนตรีในวันนั้นเป็นการแบ่งขั้วแบ่งข้างชัดเจน
ฝ่ายพลเอกประยุทธ์ประกอบด้วย สิบเก้า พรรคการเมือง คือพรรคพลังประชารัฐ
ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนา ชาติพัฒนา พลังท้องถิ่นไทย
รักผืนป่าแห่งประเทศไทย พลังชาติไทย ประชาภิวัฒน์ไทยศรีวิไล
พลังไทยรักไทย ครูไทยเพื่อประชาชน ประชานิยม ประชาธรรมไทย ประชาชนปฏิรูป พลเมืองไทย ประชาธิปไตยใหม่
รวมพลังประชาชาติไทยและพลังธรรมใหม่
ขณะที่ฝ่ายนายธนาธรประกอบด้วยเจ็ดพรรคคือเพื่อไทยอนาคตใหม่เสรีรวมไทยเศรษฐกิจใหม่ประชาชาติเพื่อชาติและพลังปวงชนไทย
แต่ประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวันนั้นคือคะแนนสวสองร้อยห้าสิบคนที่โหวตให้กับพลเอกประยุทธ์
ไม่มีใครแตกแถวแม้แต่เสียงเดียว ยกเว้นนายพรเพชรวิชิตชลชัยที่งดออกเสียง เพราะทำหน้าที่รองประธานรัฐสภา
หากย้อนกลับไปดูที่มาของสวชุดนี้จะพบว่าทั้ง สองร้อยห้าสิบ คน เป็นโดยตำแหน่ง หก คน
ได้แก่ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ ปลัดกระทรวงกลาโหม และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มาจากคณะกรรมการสรรหาที่คัดเลือกมาจากผู้มีความเหมาะสม สี่ร้อย คน แล้วเสนอให้คสช.เลือกในขั้นตอนสุดท้าย หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน
และกกตเปิดรับสมัครตัวแทนจากกลุ่มวิชาชีพต่างๆทั่วประเทศก่อนโหวตกันเองจนเหลือ สองร้อย คน
แล้วส่งให้คสช.เลือกในขั้นตอนสุดท้าย ห้าสิบ คน รวมเป็น สองร้อยห้าสิบ คน
นี่จึงเป็นที่มาของสวชุดปัจจุบัน แม้ต้นกำเนิดจะถูกคัดเลือกสายพันธุ์มาจากแหล่งอาชีพต่างๆ
แต่สุดท้ายแล้วก็ถูกตัดแต่งพันธุกรรมตามที่กลุ่มอำนาจขณะนั้นต้องการ
และหากขุดให้ลึกลงไปอีกจะพบว่าในจำนวนสวสองร้อยห้าสิบคนแบ่งเป็นกลุ่มทหารแปดสิบเก้าคน
ตำรวจ สิบสี่ คน ข้าราชการ สี่สิบ คน พลเรือน หนึ่งร้อยเจ็ด คน
จึงไม่แปลกใจที่สวทั้ง สองร้อยห้าสิบ คน จะเทคะแนนให้พลเอกประยุทธ์ทั้งหมด
เมื่อผ่านมา สี่ ปีจนมีการเลือกตั้งครั้งใหม่พรรคที่ชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่ง
คือพรรคก้าวไกลสามารถรวบรวมเสียงได้สามร้อยสิบเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาล
กำลังจะเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าการจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้แบบสมบูรณ์
จะต้องได้รับความเห็นชอบจากสองสภา คือสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา
ไม่น้อยกว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ในเมื่อฝั่งที่กำลังจะเป็นรัฐบาลใหม่
มีอยู่ สามร้อยสิบ เสียง และต้องการอีกแค่ หกสิบห้า เสียง
ทั้งจากสสฝ่ายรัฐบาลเดิมหรือสวสองร้อยห้าสิบคน
ก็จะพาประเทศกลับเข้าสู่เส้นทางประชาธิปไตยอีกครั้ง
แต่เสียงสวสองร้อยห้าสิบคนที่ถูกทำคลอดมาโดยคอสช.
มีแนวโน้มว่ากำลังจะฝืนมติมหาชน ยี่สิบห้า ล้านเสียง
ที่เลือกฝั่งประชาธิปไตยโดยไม่โหวตให้พิธาลิ้มเจริญรัฐ
แม้จะได้เสียงมาเป็นพักอันดับหนึ่งก็ตาม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน